ท่านผู้ชมครับดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในไทยกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้สบคนะฮะแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยหนึ่งร้อยสิบรายด้วยกัน
ในจำนวนนี้นะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศหกสิบสี่รายนะครับ
แล้วก็เป็นการติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวสามสิบรายนะครับ
เป็นผู้ที่อยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้อยู่แล้วสิบหกรายนะครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกด้วยนะฮะ หกพันยี่สิบ รายในตอนนี้นะครับ
วันนี้ที่ต้องจับตาที่สุดเนี่ยคือสถานการณ์ที่จังหวัดระยองนะครับ
ผู้ราชการจังหวัดระยองวันนี้แถลงว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
มีชาวจังหวัดระยองไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็แจ้งเรื่องมาที่จังหวัดระยองเจ้าหน้าที่ก็ทำการสืบค้นนะฮะสืบสวนโลก
แล้วก็พบว่าญาติผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้ออีกหนึ่งรายผลออกมาเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคม
ซึ่งถือเป็นวันแรกของการพบผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดระยองเลยนะครับ
ถัดจากนั้นก็เจออีกแปดรายนะครับส่วนผู้ป่วยที่โรงพยาบาลรามาเนี่ย
เขานับรวมเป็นผู้ป่วยในส่วนของกรทมแม้ว่าจะไปจากระยอง
วันนี้มีผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาตรวจเพิ่มที่จังหวัดระยองนะครับ
พบติดเชื้ออีกสิบแปดที่โรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลเอกชนอีกเก้า รวมแล้วยี่สิบเจ็ด
ถ้านับจากก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยทำให้ตอนนี้นะครับตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาถึงยี่สิบหกธันวา
จังหวัดระยองมีผู้ป่วยรวมทั้งหมดสามสิบหกราย ในระลอกใหม่นี้นะครับ ค่ะ
แน่นอนว่าคำถามตามมาว่าเอาติดมาจากไหน นะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองบอกว่าในสองเคสแรกนะครับ อืม
เจ้าหน้าที่พบปัญหาผู้ป่วยในปกปิดข้อมูลด้วยนะครับพยายามสอบสวนจนทราบว่าการแพร่เชื้อในครั้งนี้
น่าจะมีต้นตอมาจากบ่อนพนันแห่งหนึ่งฮะ คือไม่ยอมบอกนี่คือไปเข้าบ่อนมาครับ นั่นไง
กลัวจะโดนจับเรื่องเข้าบ่อนแต่ตอนนี้ต้องกังวลเรื่องโควิดก่อนนะ
บ่อนในพื้นที่ระยองนี่แหละท่านผู้ว่าบอกก็เกี่ยวพันกับสองรายแรกนะครับที่เกี่ยวข้องกับบ่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยกระดับจังหวัดระยองนะครับจากกลุ่มเฝ้าระวังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ท่านผู้ว่าแถลงวันนี้นะครับ ยืนยันครับว่าเมื่อไรที่สถานการณ์ดีขึ้นเราจะรีบผ่อนคลายให้ท่านทันทีเพราะทราบว่ากระทบต่อตัวพวกท่านนะครับแต่วันนี้ต้องขอความร่วมมือ พวกเรานะครับช่วยกัน
กรุณานะครับท่านผู้สื่อข่าว อย่าไปบอกว่าระยองล็อกดาวน์ นะครับเราปิดเฉพาะสถานที่รวมคนการสัญจรไปมานะครับยังคงดำเนินการได้ขนส่งสาธารณะยังดำเนินการได้ นะครับ
พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังตัวในการใช้นะครับ ต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับ
เราไม่เราไม่ยังไม่ทราบว่าใครเป็นบ้างนะครับ เราก็พยายามหาอยู่นะครับ
แต่ว่าในส่วนของการกักตัวนั้นยังไม่มีนะครับ
ยังเดินทางไปไหนมาได้ ครับ ตอนนี้ที่อำเภอไหนบ้างครับเป็นจุดเสี่ยง อำเภอเมืองระยองที่เดียวครับ ครับผม ที่เดียวเลย
ที่อื่นยังไม่พบผู้ป่วยเลยครับ
ถูกต้องครับ ในเขตอำเภอเมืองระยองด้วยครับ บ่อนไม่มีถูกกฎหมายอยู่แล้วครับ บ่อนผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
คือตอนแรกเราทุกคนคิดเหมือนกันนะครับว่า
โอ้ สมุทรสาครมาบุกมาบ้านเราแล้ว นะครับ
ต่อสอสัมภาษณ์ไปสองคนแรกสัมภาษณ์ไปเอาไม่เคยไปเลย นะครับ

ที่ท่านผู้ว่าฝากสื่อชี้แจงด้วยเราก็ขอเป็นสื่อกลางให้นะครับ
จังหวัดระยองยังไม่ได้ล็อกดาวน์นะครับค่ะแต่ปิดสถานที่เสี่ยงบางแห่งเป็นการชั่วคราว
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับตามหน้าจอนี่เลยนะฮะ
พี่น้องที่จังหวัดระยองก็แคปหน้าจอไปก็ได้นะครับ
เข้าไปดูที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะฮะ พิมพ์ภาษาไทยก็เจอเลยนะครับ ค่ะ
ที่เพจ เฟซบุ๊กนะครับไทยรัฐนิวโชว์ เริ่มตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสถานที่เหล่านี้จะปิดนะฮะ
ไม่ได้ล็อกดาวน์จังหวัดนะฮะเดินทางผ่านเข้าออกได้แต่ว่าสถานที่เหล่านี้ปิด
สถานศึกษาโรงมหรสบผับบาร์สถานบันเทิงสวนน้ำสวนสนุกร้านเกมสระว่ายน้ำ
สนามชนไก่กัดปลาอะไรพวกนี้นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็จังหวัดระยองตอนนี้ก็ต้องจับตากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ